เอามาดูเรื่องจริงที่แสนจะโหดร้าย
ที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงวัยสิบห้าปีคนหนึ่ง
นี่ก็ใช้นางสาวได้แล้วนะครับ
เป็นเด็กวัยรุ่นอายุแค่สิบห้าปี

ถูกพ่อ และญาติญาติรวมสี่คนข่มขืน
จนเธอเนี่ยตั้งท้องสองเดือนกว่าค่ะ
อะไรมันจะโหดร้ายขนาดนี้นะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่เป็นคนทราบเรื่องนะฮะ

เพราะว่าถูกข่มขู่เอาไว้ที่สุดแล้ว

ปวดท้องมีอาเจียนมีเวียนหัว
พาไปหาหมอหมอบอกตั้งท้อง

คนที่ข่มขืนก็คือพ่อกับญาติญาตินั่นแหละ
โอ้โหทุกวันนี้สภาพจิตใจของน้องยังแย่ยังร้องไห้อยู่ตลอดนะคะ

แล้วทางตำรวจกับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาดูแลแล้วนะครับ
วันนี้พลตมตรีสุรพงศ์ถนอมจิต
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
พร้อมกับนางรุ่งธิวาสุดแดน
ซึ่งเป็นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปฐุมธานี
ก็เดินทางมาที่สพลาดหลุมแก้ว
มาติดตามความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
ผู้เสียหายอยู่ในพื้นที่ตำบลหน้าไม้อำเภอลาดหลุมแก้วปฐุมธานีนะครับ
เป็นวัยรุ่นหญิงอายุสิบห้าปี
ถูกพ่อกับญาติญาติสี่คนข่มขืน

ตอนนี้ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปฐุมธานี
เข้ามาดูแลแล้วรับน้องไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว
สิ่งที่จะต้องทำณขณะนี้สำหรับตัวเด็ก
ก็คือเรื่องของภาวะความเครียด
เพราะว่าน้องยังร้องไห้ตลอดเวลานะฮะ
พาไปตรวจร่างกายแล้วพาไปอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัว

ต้องดูแลเรื่องของเด็กแล้วก็ลูกที่ตั้งท้องอยู่ในคัน
รวมทั้งต้องฟื้นฟูเรื่องของสภาพจิตใจด้วย
ได้มีการพูดคุยกันไหมว่าจะมีการยุติหรืออะไรการตั้งคัน
คุยในเบื้องต้นนะคะแต่ว่าเรื่องแบบนี้ต้องคุยกันในทีมสหวิชาชีพ
นะคะว่าในชีวิตน้องต่อไปจะต้องพบกับอะไรบ้าง
แล้วก็ปัจจัยภายนอกเข้ามาเนี่ยน้องมีแฟนอยู่แล้วหรือไม่
แล้วน้องเล่าว่าแฟนบอกว่าจะ มารับรองเด็กให้อะไรอย่างนี้
ซึ่งมันเป็นเรื่องของเด็กจริงอายุสิบสี่สิบห้าปีคุยกันนะคะ
ซึ่งมีแต่ความรักความเอาใจใส่แต่ปัญหาที่จะเกิดขึ้น
แม้แต่กับพ่อที่เป็นพ่อแท้ยัง
มีเหตุการณ์แบบนี้นะคะมันเหมือนจะ ก็เล่าให้น้องฟังว่ามันจะเป็นวงจรอุบาทนะก็ถ้า
ค่อยคุยก็ได้เพราะน้องเขายังตกใจอยู่นะคะยังไม่
ยังไม่รู้เลยว่าจะไปทางไหนแล้วเราก็ค่อยต้องค่อยคุยกัน
แล้วก็ทีมสหวิชาชีพคงไม่ใช่คุยกันครั้งเดียว
ต้องคุย เรื่องความรู้สึกของน้องไปก่อนด้วยค่ะ
น้องบอกว่าได้คุยกับเพื่อนผู้ชาย
ก็เป็นวัยรุ่นวัยเดียวกันบอกว่าเดี๋ยวจะรับเป็นพ่อเด็กให้อะไรให้
แต่ว่าทางผู้ใหญ่มองว่าเรื่องนี้มันแก้ปัญหากันด้วยเด็กวัยรุ่นสองคนแบบนี้ไม่ได้นะ

คดีนี้ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมานะครับ
แม่ของหญิงสาววัยสิบห้าปีไปแจ้งความกับตำรวจสพลาดหลุมแก้ว
บอกว่าลูกสาวถูกพ่อบังเกิดกล้าวกับญาติญาติรวมสี่คนข่มขืน
แล้วก็ข่มขู่เอาไว้ว่าห้ามเปิดเผยนะครับ
จนกระทั่งมาทราบเรื่อง ตอนที่ทราบเรื่องเนี่ยก็คือ
ช่วงของเดือนเมษายนนะฮะประมาณต้นเดือนนะฮะ
ลูกมีอาการผิดปกติปวดหัวอาเจียนบ่อยพาไปหาหมอ
รู้ว่าลูกตั้งท้องได้สองเดือนเสร็จแล้ว
เค้นถามความจริงลูกสาวถึงยอมรับว่าถูกพ่อกับลุงกับน้าข่มขืน
ก็เลยพามาแจ้งความนะครับ
โดยลูกบอกว่าถูกคมขืนตั้งแต่เมื่อหนึ่งพฤศจิกายนปีที่แล้วนะ

หลายเดือนแล้วนะครับ ถูกพ่อข่มขืนแล้วก็ให้ญาติญาติอีกสี่คนมาข่มขืนด้วยนะครับ
ตอนนี้ตำรวจออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสี่คนแล้วนะครับ
เพราะว่าทราบชื่อทราบตัวหมดแล้ว
หนีไปสองคนแล้วก็จับได้แล้วสองคน
หนึ่งในนั้นก็คือพ่อของเด็กนะฮะ
พ่อของเด็กนี่ถูกจับได้แล้ว
แล้วก็อีกคนหนึ่งด้วยนะครับที่เป็นน้านะครับ
ก็ยังเหลืออีกคนนึงที่เป็นลุงแล้วก็อีกคนนึงก็
น่าจะเป็นคนในพื้นที่ที่เป็นญาติญาติกันนะครับ
แต่ว่ารายงานข่าวในขณะนี้บอกว่าตัวพ่อของเด็กนี่ยังปฏิเสธอยู่นะ
ยังปฏิเสธอยู่ก็เดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปสอบสวนกันต่อไป
ตอนที่ไปจับได้เนี่ยพ่อของเด็กไปทำงานขับรถขนดินถมที่อยู่
ห่างจากบ้านพักสักสามกิโลเมตรเท่านั้นเอง
ก็ควบคุมตัวไว้แล้วนะครับเดี๋ยวสพลาดหลุมแก้วก็จะสอบสวนขยายผลต่อไป
ตามเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ครับ